ช่วงนี้มาอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันหน่อยนะคะ ผ่อนปรนไปแล้ว
เรื่องการท่องเที่ยวในคึกคักอย่างมากโดยเฉพาะที่หาดบางแสน
ถามว่าเมื่อวานนี้แน่นไหมแน่นทีเดียวค่ะคนถามว่าเป็นไปตามมาตรการรักษาความปลอดภัยโรคระบาดหรือเปล่า
ยังพบฝ่าฝืนอยู่นะคะสำหรับบรรยากาศที่บางแสนเมื่อวานนี้
ที่บางแสนชนบุรีเมื่อวานนี้นักท่องเที่ยวเดินทางไปท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก
แต่ก็ยังไม่คึกคักเท่ากับวันที่สามมิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งวันนั้นเนี่ย
แน่นหาดจนเข้าไม่ได้จนต้องสั่งปิดไปเลยนะคะ
ในช่วงบ่ายเย็นเย็นของวันที่สาม นายณรงค์ชัยคุณปลื้ม
นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนศุกร์กล่าวว่าเมื่อวานเนี้ยก็ยังเห็นอยู่
ยังพบนักท่องเที่ยวละเลยการใส่หน้ากากอนามัยอยู่
หากตรวจพบเนี่ยนะคะจะไม่ให้ลงเล่น
ไม่ให้ลงไปอยู่บริเวณชายหาด ซึ่งทางเทศบาลนั้นต้องเพิ่มจุดคัดกรองจากเดิม สิบสี่ จุด
เพิ่มให้มากกว่านี้เพราะว่าทางเข้าหาดเนี่ยมีหลายเส้นทาง
ผู้ใช้บริการเตียงผ้าใบเองก็ต้องมีจุดคัดกรองอีกชั้นแยกต่างหากด้วยนะคะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือหากพบว่ามีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าสูบบุหรี่
บริเวณชายหาดจะจับกุมทันที หากนักท่องเที่ยวไม่ปฏิบัติตามประกาศของเทศบาล
คำสั่งจังหวัดชลบุรีอาจนำไปสู่การประกาศปิดชายหาดบางแสนรอบสองได้
เดี๋ยวดูก่อนประเมินอีกรอบนะคะ เช่นเดียวกับที่บรรยากาศการท่องเที่ยวที่หาดสำราญ
หาดเจ้าสำราญแล้วก็หาดชะอำในจังหวัดเพชรบุรี
ที่นี่นักท่องเที่ยวทยอยเดินทางไปเที่ยวทะเลก็เป็นระยะระยะเหมือนกัน
ทางจังหวัดเพชรบุรีอนุญาตให้เที่ยวชายหาดได้แต่แต่ยังไม่อนุญาตให้ลงเล่นน้ำ
เพราะว่าเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นสองรายนะคะ
เดินทางกลับจากรัสเซียแล้วก็คูเวตโดยทั้งสองรายไม่มีอาการป่วย
ผู้ป่วยยืนยันสะสมสูงสุดตอนนี้ยังอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสี่ ราย
รักษาหายแล้ว สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย รักษาตัวอยู่ เจ็ดสิบห้า ราย
เสียชีวิตสะสม ห้าสิบแปด ศพเท่าเดิมค่ะ